คุณผู้ชมครับภัยใกล้ตัวมันก็มีเกิดขึ้นกับเราได้แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะนะ

บางทีเราอาจจะต้องคิดจำลองเหตุการณ์สถานการณ์เล่นไว้บ้างก็ดีว่า

เราจะแก้ไขปัญหาเอาตัวรอดยังไง ค่ะ

มีน้องนิสิตคนหนึ่งนะครับเป็นนิสิตสาวนะฮะ
น้องเรียนอยู่ที่ชนบุรีนะครับนี่ภาพจากกล้องวงจรปิดที่หอพัก
ลงมาจากหอกลางวันแสกจะไปเอารถจักรยานยนต์นะครับ
ปรากฏว่ามีคนร้ายบุกเข้ามาถึงตัวนี่ฮะนายคนนี้ครับ
เห็นไหมน้องไปถึงรถจักรยานยนต์แล้วนะเดินเข้ามาเอามีดจี้
จี้เอวเลย ใช่นี่ฮะแล้วก็บอกน้องว่า
ขอมีเพศสัมพันธ์ด้วย ให้พาขึ้นไปบนห้อง ค่ะ
จะมีเพศสัมพันธ์ด้วยอย่าขัดขืนแต่น้องเอาตัวรอดมาได้นะครับ
ด้วยการบอกว่า ไม่มีคีย์การ์ด คีย์การ์ดอยู่บนห้อง
เพราะว่าลงมาจากห้องเนี่ยแฟนนอนอยู่บนห้อง ค่ะ
แฟนนุ่มอยู่ที่ห้อง อ่าแล้วมันก็ทีแรกก็จะไม่ยอมนะ
แต่ก็น้องก็ชี้เหมือนกับมีกล้องวงจรปิดนะมันเลยกลัวหนีไป
แถวนี้มีกล้องวงจรปิดนะพี่ มันก็เลยคือหนีไปแบบดื้อ
ใช่แล้วมันมายืนดักรออยู่สักพักนึงนะ น้องบอกสังเกต
ผู้ชายคนนี้ยืนอยู่สักพักหนึ่งแล้ว ค่ะ น้องก็คิดว่าเออคงไม่มีอะไรหรอก
กลางวันโอ้โหไม่น่าเชื่อนะ นะ จริง
คือโชคดีที่น้องมีไหวพลิบในการที่จะหลอกล่อคนร้าย
ทำให้มันรู้สึกกลัวแล้วมันก็หนีไป แต่ก็โชคดีมากมากที่ไม่เจอไอ้พวกที่แบบ
มันโหดสุดสุดนะเกิดแทงเทิงอะไรขึ้นมานะใช่ค่ะ
เอาเป็นว่าน้องรอดมาได้นะครับด้วยการมีไหวพลิบเอาตัวรอดนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หอพักแห่งหนึ่งแถวบางแสนชนบุรีนะครับท่านผู้ชมครับ
คนก่อเหตุตำรวจรู้ตัวแล้วนะครับชื่อว่านายกมลธีรทิพย์อายุสามสิบแปดปี
หลังจาก รู้ตัวเจ้าหน้าที่ก็ไปที่บ้านของผู้ต้องหาไปเจอตัวพอดีนะครับ
ก็อยู่ที่บ้านนั่นแหละนะ นอนพักผ่อนสบายใจอยู่ในห้อง
เจ้าหน้าที่ก็เข้าตรวจค้นจับกลุ่มนะครับเจอเสื้อผ้าชุดที่ใส่
ตามกล้องวงจรปิดเลยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะหลักฐานมีหมด
ก็นำตัวไปดำเนินคดีที่สพแสนศุกร์เจ้าของพื้นที่
ผู้ต้องหาสารภาพนะครับแต่ก็อ้างว่าเขาก็อยู่ในกล้องจริงนั่นแหละ
ลักษณะแบบนั้นแต่เขาไม่ได้ข่มขืนนะก็ไม่ได้ข่มขืนจริง
แต่คุณก็โอ้โหคุณตั้งใจจะไปข่มขืนเขาอะใช่
หอพักก็อยู่แถวซอยกงยิ้มหลังมหาวิทยาลัยที่น้องศึกษาอยู่นะครับ
ก็จะเห็นว่าสภาพโดยรอบเนี่ย มันก็ดู ปลอดคนแบบเปลี่ยวๆนะฮะ น้องผู้เสียหาย
บอกว่านี่ยังไม่กล้าที่จะกลับมาที่หอเลยนะต้องไปขอนอนกับเพื่อน
คือความจริงแล้วน้องเขาไม่ได้มีฟงมีแฟนอะไรอยู่ในห้องหรอกแต่อ้างกับคนร้ายมันไป
วันเกิดเหตุก็คือวันจันทร์ที่ผ่านมากำลังจะออกไปเรียนก็ลงจากห้องมาไปเอาจักรยานยนต์ที่จอดไว้ที่หน้าหอพัก
เห็นแล้วว่าคนร้ายมันยืนอยู่แต่ไม่ได้เอกใจ จนมาถึงที่รถนะมานั่งรถกำลังจะเอารถออก
คนร้ายก็บุกเข้ามาแล้วก็เอาของลักษณะเป็นแบบแหลมแบนมาจี้ที่เอว ตามที่ภาพเห็นเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
คือพอคนร้ายเข้ามาถึงตัวแล้วมีของแหลมแบนมาจี้ที่เอวน้องบอกว่าคนร้ายขู่ว่า
ห้ามส่งเสียงดัง แล้วเดี๋ยวขอมีอะไรด้วยไปมีอะไรด้วยกัน ให้พาขึ้นไปบนห้อง
น้องก็เลยหลอกคนร้ายว่าหนูไม่มีคีย์การ์ดคีย์การ์ดหนูทิ้งไว้บนห้องเพราะว่าแฟนหนูอยู่บนห้อง
คนร้ายก็เลยมีลักษณะเหมือนกับลังเลลังเลช่วงที่มันลังเลลังเลเนี่ยว่าจะเอายังไงต่อดี
น้องก็เลยชี้บอกว่านี่ไงมีกล้องวงจรปิดด้วยนะพี่แถวเนี้ย อ่าแล้วคนร้ายมันก็ยังแบบ อืม
ยึกยักน้องก็บอกว่าพี่ปล่อยหนูไปเถอะแล้วหนูจะไม่เอาเรื่อง มันก็เลยไป
ไม่ได้เอาคีย์การ์ดกับกุญแจลงมาเพราะว่าหนูลืมจริงหนูก็ไม่ได้เอาลงมา
บอกเขาว่าไม่ได้เอาลงมาค่ะพอบอกว่าไม่ได้เอาลงมาเขาอะก็พูดอยู่นั่นแหละ
ว่ามึงอยากกลับขึ้นไปบนห้องกับเขาก่อน อยากกลับขึ้นไปบนห้องกับเขาก่อนเลย
หนูก็บอกว่าหนูก็ไม่รู้จะพูดยังไงหนูเลยบอกพี่แฟนหนูอยู่บนห้องมีแฟนอยู่บนห้องนะ
มันก็คือต้องโกหกไปอย่างนี้ค่ะแต่เอาหนูมองเห็นกล้องเหลือเห็นกล้องพอดีเลยบอก
เนี่ยมันมีกล้องวงจรปิดนะเขาส่องเห็นหน้าพี่ชัดเจนมากเลยตอนเนี้ย
ก็คือถ้าสมมุติต่างคนต่างแยกย้ายหนูจะไม่เอาเรื่องไม่เอาความอะไรเลย
แล้วพี่ปล่อยหนูไปคือต่างคนต่างปล่อยกันไปก่อนเลย
เพราะว่ามันก็ตอนแรกมันก็ไม่เท่าไหร่มันก็มองไปเห็นกล้องนิดนึงคือในคลิปมันเร็วมากเลยค่ะ
ก็คือมันเอามันถึงเหลือเห็นกล้องแล้วพอมันเห็นกล้องปุ๊บมันรู้ว่ามีกล้อง
ต้องเห็นหน้ามันแน่นอน คือเห็นกล้องปุ๊บมันก็เลยถอยยอมถอยค่ะ
ฮะแต่ว่าน้องเขาไปแจ้งความนะครับแต่น้องเขาบอกกับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่าหลังจากที่ตำรวจไปควบคุมตัวผู้ต้องหาได้ก็ให้น้องไปชี้ตัวนะครับ
หลังจากจับกลุ่มได้ แต่ตำรวจบอกว่า เจรจายอมความกันก็ได้นะ
แต่เธอไม่ยอมฮะ เธอบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นอันตรายกับ นิสิตนักศึกษาผู้หญิงทั้งหลาย
คนร้ายยังขู่ด้วยว่าถ้าเหาะออกมาจากคุกเมื่อไหร่เนี่ย
ขออภัยนะครับท่านผู้ชมครับใช้ตามคำพูดที่คนร้ายมันขู่น้องเลยนะ
คนร้ายน้องบอกว่าขู่น้องไว้ด้วยว่าเดี๋ยวออกมาจากคุกเมื่อไหร่
จะจุดมึงให้ได้
โหน้องเขาก็กลัวสิแบบเนี้ย
แต่เนี่ย แม่ผมไม่รู้นะแต่ตำรวจยังไงถ้าข้อเท็จจริงเป็นยังไงหรือว่าสื่อสารกันผิด
ต้องออกมาอธิบายนะต้องอธิบายให้น้องเขาเข้าใจด้วย
เพราะว่าน้องบอกว่าตำรวจขอให้เจรจายอมความกันไปเถอะ
โหไม่ได้หรอกเรื่องแบบเนี้ยเพราะว่าเป็นอันตรายต่อสังคมอะ
เป็นอันตรายต่อคนอื่นน้องเขาก็ต้องเอาเรื่องอยู่แล้ว
ก็อาจจะมองว่ามันยังไม่ได้ข่มขืนยังไม่เกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
แต่น้องเขาบอกไม่ได้อย่างนี้ต้องดำเนินคดีค่ะ
แล้วมันยังขู่หนูเนี่ยมันบอกถ้ามันออกจากคุกเมื่อไหร่
มันจะจะมาเอาหนูให้ได้อะโอ้โหตอนนี้เธอก็เลยกลัวมากนะครับ
แต่ทางหอพักเขาก็มาให้ความปลอดภัยความอุ่นใจสบายใจ
เดี๋ยวจะจัดคนมาคอยยืนตรวจราทั้งกลางวันกลางคืนเนี่ยนะครับ
ก็เนี่ยแหละฮะเดี๋ยวลองฟังผู้ที่เขาอยู่แถวนั้น
อยู่แถวซอยที่เกิดเหตุที่คุณภูริพัฒน์ได้ไปคุยด้วย
ที่เขาบอกว่าแถวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ
ที่แถวนี้ครับผมรู้สึกว่าน่าจะมีแบบพวกพวกเสพ

ทำไมถึงไม่กล้า

ผู้ต้องหาก็ให้การลักษณะภาคเศษนะครับเรื่องข่มขืน
เขาไม่ยอมรับก็แน่นอนแล้วก็มันยังไม่ได้ข่มขืน
แต่ถ้าน้องเขาเอาตัวรอดไม่ได้มันจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะครับ
ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการอ่า
ขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใดหรือจำยอมต่อสิ่งใด
โดยทำให้กลัวว่าจะเกิดอันตรายต่อชีวิตร่างกายเสรีภาพ
ชื่อเสียงหรือทรัพย์สินของผู้ถูกข่มขืนใจ
แล้วก็เรื่องของการ ใช้กำลังประทุษร้ายนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะส่งตัวฝากขังที่ศาล

ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าข้อหาแบบนี้โทษมันไม่หนักมาก
ถ้าแป๊บเดียวออกมาจากคุกแล้วยังไงน้องก็จะอยู่ยังไง
พรุ่งนี้ได้ประกันตัวมาอย่างนี้ใช่ไหมความปลอดภัยของน้องเขา
ถูกต้อง มันขู่ขนาดนี้เป็นถ้าผมเป็นผู้ชายผมก็กลัวนะ
ถ้าเกิดมีเรื่องมีราวใครแล้วขู่แบบว่า
ถ้าหลุดมาได้เมื่อไหร่นะได้ประกันมาได้เมื่อไหร่นะ
โดนโอ้โหจะอยู่ยังไงอย่างนี้จะอยู่ยังไง
แล้วรอบหอพักมันก็มีมุมเปลี่ยวเยอะด้วยไงก็อันตรายเหมือนกัน